คุณผู้ชมคะวันนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
หัวหน้าพักก้าวไกลกลับยานแม่
กลับยานแม่ไปที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีใช่ไหมคะ

เหมือนกับเขาจะเชิญสิทธิ์เก่าไปบรรยาย
สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องรุ่นใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ

แต่ก่อนจะให้ฟังคุณพิธาบรรยาย
มาดูคุณพิธาแจวเรือกันนิดหนึ่ง
ก็เป็นกิจกรรมต้อนรับน้องใหม่
ก็แจวเรือจะไปสภาขอเชิญพิธาลุกขึ้นมาแจว
คุณพิทาก็ต้องแจวใหญ่เลยไปดูท่าแจวนิดนึงค่ะ
เลยกลายเป็นคลิปที่คนเข้าไปดูเยอะมากในโลกออนไลน์นะคะ

กองกิจการนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เชิญคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกล
ในฐานะสิทธิ์เก่าคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี
มาร่วมแชร์ประสบการณ์สมัยเรียน
จนมาถึงทำงานการเมือง

ประชาธิปไตยเสรีภาพและความเป็นธรรม
สามเสาหลักจิตวิญญาณธรรมศาสตร์
สู่การสร้างสรรค์สังคม
คุณพิธาเริ่มต้นด้วยการทักทายรุ่นน้องนะคะ

และพลังงานแบบเหลืองแดงอีกครั้ง

แทบไม่ต่างจากวิถีแบบก้าวไกล

คุณพิทาเองคุณธนทรคุณปิยบุตร

นั่นก็คือความยึดมั่นในประชาธิปไตย
เสรีภาพและความเป็นธรรม

ทั่วโลกมีประเทศที่เป็นประชาธิปไตย

แต่วันนี้เหมือนความเป็นประชาธิปไตย

การถือครองทรัพย์สินของคนบนโลกนี้
สะท้อนให้เห็นความเหลื่อมล้ำลักษณะประมาณนี้นะคะ

เหมือนกับน่าเจ็บใจที่ผ่านไป

เรากำลังอยู่ในโลกที่ประชาธิปไตย
เสรีภาพและความเป็นธรรมกำลังถดถอย
สิ่งเก่ากำลังล้มพังลง

สำหรับความปกติใหม่สักที
ตอนก่อนที่จะโหวตนั้นมีคนสัญญากับผมบอกว่าวุฒิสภาจะโหวตตามเสียงข้างมาก

เป็นประชาธิปไตยเต็มใบ

ไม่เข้าห้องประชุมแค่ไม่เป็นองค์ประชุม

เหมือนอย่างที่วันนี้พี่วิโรจน์พูดว่าว้ายสี่สิบเก้าคน

คุณพิทายังต้องเอาคำคุณวิโรธมาพูดบนเวที

คุณพิทาพูดตั้งแต่มีครึ่งเช้ากับครึ่งบ่ายใช่ไหมคะ

ครึ่งบ่ายก็มันมีประโยคคุณวิโรธมาในสภาแล้ว
คุณพิธาเลยเอามาพูดว้ายสวมาสี่สิบเก้าคน
ทีนี้คุณพิทาก็เลยฝากถึงรุ่นน้องนะคะ
ก็คือนักศึกษาปีหนึ่งที่เข้าใหม่นะคะว่า
ขอให้ใช้เวลาสี่ปีให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด
กล้าคิดกล้าฝันกล้าที่จะทำอะไรให้ออกนอกกรอบ
ผลักสิ่งเก่าออกไปนำสิ่งใหม่เข้ามา
ช่วยกันนิยามความคิดประชาธิปไตยเสรีภาพ
และความเป็นธรรมในยุคของเราและต้องอยู่ไม่เป็น
เพราะถ้าทุกคนอยู่เป็นโลกจะไม่มีวันเปลี่ยนค่ะ